ข่าวนี้เด็กคนนี้มีของ
เด็กคนนี้มีวิชาติดตัวเก้าขวบ
ไป สะเดาะกุญแจรถกระบะ เก้าขวบ
เฮ้ยฟังแค่นี้ นี่นี่วัยกระต่อเหรอโจรวัยกระต่อ เดี๋ยว

ริเป็นโจรฟันน้ำนมใช่ไหมคุณผู้ชมใจเย็นก่อน
ดูคลิปนี้ดูข่าวนี้ให้จบก่อนค่ะ
อยากสิเป็นแฟนน้องสิว่าได้หรือว่ามีภายในใจและบ่เห็นใจอ้ายบ่นอคำนางมักแล้วก็มักฮักน้องเหมือใจสาบานให้กับอ้ายหายมักแล้วก็มักบ่ได้มักแต่ใจเบิดทั้งใจทั้งตับบอกอีแม่ไปขอ โอ้โห คุณผู้ชม ที่ แรกเห็น เออ

เห็นก็ว่าโจร เออแต่ถึงบอกไง
ดูข่าวนี้ให้จบฟังข่าวนี้ให้จบก่อน
ข่าวนี้ก็เหมือนกันเห็นไหม ภาพหนึ่งภาพถ้า ใช่
ภาพนี้ออกไปนะ บางทีคนคิดแล้วตัดสินใจแล้ว ค่ะ
ใช่ นี่ไง อะเร่เข้ามานั่งอยู่หน้าจอ เออ
มาล้อมวงกันจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังค่ะ

เก้าขวบอยู่ที่ปราจีนบุรีนะ
แล้วถามว่าน้องน้องทำอะไร

แต่น้องกำลังช่วยอยู่ช่วยคนอยู่

แล้วนี่อาชีพพ่ออย่าล้อเล่นพี่เบิร์ต
ถ่ายทอดวิชาให้กับลูกชาย

นอกจากทำกุญแจได้สะดอกกุญแจได้ทุกชนิด

ใช่ คือถ้าเกิดว่ามองในมุมดี โอ้โห

เพราะอะไรกุญแจรถที่เป็นระบบรีโมท

ออกทีวีโชว์ฝีมือการสะดอกกุญแจมาแล้ว

เอาไอโฟนลูกแล้วที่มาสะดอกกุญแจรถกระบะนี่ทำไมอะลูก
เจ้าของกระบะเสียบกุญแจแล้วลืมไว้ในรถ

ทำไงน้องไอโฟนก็เลยอาสาช่วย

ชาวเน็ตก็ชมความสามารถของน้องไอโฟนนี่แหละ
บอกว่าไอโฟนอนาคตไม่ลำบากนะ
มีวิชาทำกุญแจมีวิชาสะดอกกุญแจ
แต่แต่ไอโฟนต้องไปให้ถูกทาง

ก็กำลังจะบอกเหมือนกันว่า
เอาแค่ช่างสะดอกกุญแจนะลูกนะ

อย่าไปมากกว่านี้นะครับ